แต่ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นิดนึงเนี่ยนะคะ
ก็คือผู้ป่วยแต่เป็นผู้ป่วยเด็กค่ะ
เป็นเด็กชายอายุสามขวบเท่านั้นเอง

ติดคนเดียวด้วยนะในครอบครัว
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็เลยจะต้องไปรักษาตัวคนเดียว
โดยคุณพยาบาลมารับถึงหน้าบ้านแบบนี้นะคะ แต่น้องถือว่ากำลังใจดีมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตเบลอภาพนะคะ แต่น้องเนี่ยค่ะ ลากกระเป๋า
งไปคนเดียวนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปัตตานีนะคะ เด็กชายอายุสามขวบครึ่งค่ะ
ขึ้นรถพยาบาลของโรงพยาบาลยะริงไปรักษาตัวโควิดสิบเก้านะคะ
หลังจากติดเชื้อจากญาติ
รถพยาบาลก็มารับเจ้าหน้าที่ก็มาเต็มชุดเลยค่ะ
พ่อกับแม่ทำได้แค่ดูอยู่ห่าง
ใครที่เห็นภาพนี้แล้วบอกว่าโอ้โหหนูน้อยคนนี้เข้มแข็งมากเลยนะคะ
เพราะเขาหันมาหาคุณแม่แบบนี้แล้วก็ชูสองนิ้ว
ลักษณะของสองนิ้วนะคะก็แปลว่าสู้นั่นเองนะคะ

จะเห็นภาพเจ้าหน้าที่เปิดประตูรถพยาบาลให้น้องคนนี้ลงจากรถนะคะ
น้องเองก็นั่งอยู่ตรงบันไดพร้อมกับถุงแพงเพิร์สวางอยู่ข้างกาย
เจ้าหน้าที่นั่งมองด้วยความเอ็นดูนะคะในความไร้เดียงสา
ข้อที่ที่ต้องพกอุปกรณ์ต่างที่เป็นของใช้ส่วนตัวของน้องค่ะ
ซึ่งภาพดังกล่าวถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
หลายคนเห็นแล้วน้ำตาไหลนะคะสงสารค่ะ
ต้องห่างจากคุณพ่อคุณแม่นะคะไปรักษาตัวคนเดียว
แต่น้องก็ลักษณะคือไม่งอแงสักนิดเดียวเลยนะคะ
ต่ออีกหนึ่งเรื่องค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือเรื่องนี้นายแพทย์โชคชัยลีโทชวลิต
ผอโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ
ต้องออกประกาศแบบนี้เลยนะคะ
เป็นประกาศปิดห้องคลอดชั้นหนึ่งค่ะ
งดบริการคลอดชั่วคราวงดไปประมาณเจ็ดวัน
เริ่ม แปด พฤษภาคมนี้ไปจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
เปิดให้บริการเฉพาะผู้ป่วยคลอดฉุกเฉินเท่านั้น
ก็เพราะว่าทีมแพทย์และพยาบาลค่ะ

แต่หญิงรายนี้ช่วงที่เข้ามาทำคลอดเขาไม่รู้นะคะ
ว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้ามา
จนกระทั่งมารู้ตอนทำคลอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่ทำคลอดนะคะ
กลายเป็นผู้เสี่ยงผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทันที

อกจากนี้ทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ

ที่มีกำหนดคลอดในช่วงเวลาดังกล่าว
ย้ำนะคะ แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้
ไปติดต่อที่โรงพยาบาลเสนา

และโรงพยาบาลใกล้เคียง ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีมีลักษณะ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำคลอด
แล้วก็เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกัน
แต่รายนี้เขาทราบว่าเขาติดเชื้อโควิด๑๙
แต่อยู่ในช่วงถึงกำหนดคลอดพอดีนะคะ

เพราะถือว่าเป็นความสำเร็จของทีมหมอ
และทีมพยาบาลที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
คุณหมอและคุณพยาบาลทำคลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

ออกจากห้องทำคลอด
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ระบุว่า
ภารกิจวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าทำคลอดเคสแรก
ของประวัติศาสตร์โรงพยาบาลกระบี่

มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะ
นางสาวจิรวรรณภัยพนาคนที่โพสต์เรื่องนี้บอกว่า
เธอเป็นพยาบาลแหละเป็นคนที่ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบ
ที่ตึกผู้ป่วยในโรงพยาบาลกระบี่

มีผู้ป่วยรายหนึ่งอายุสามสิบสามปี
ตั้งคันสามสิบเก้าสัปดาห์มารักษาตัวนะคะ
จนกระทั่งวันที่เจ็ดพฤษภาคมค่ะ
มีอาการเจ็บท้องคลอด
สุตินรีแพทย์ก็เลยผ่าตัดค่ะ
คลอดตามแผนซึ่งมีการซักซ้อมเป็นอย่างดีนะคะ
ช่วงของการทำคลอดใช้เวลาสามสิบนาทีค่ะ

เป็นทารกเพศหญิงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ
ในการผ่าตัดครั้งนี้ต้องใช้ทีมแพทย์
ทีมพยาบาลและบุคลากรทั้งหมดสิบห้าคนค่ะ
คนที่โพสต์เองนะคะก็เป็นพยาบาลด้วย
บอกรู้สึกภูมิใจมากที่ได้มีส่วนร่วมในปฏิบัติการครั้งนี้
แม้ว่าช่วงก่อนที่เข้าไปมันจะรู้สึกกดดันบ้าง
แต่ทุกอย่างปลอดภัยถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ